วันนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องของประเด็นการแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีก๑
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
เคสสำคัญเนี่ยมันก็คือเรื่องของจังหวะปัญหาในเกมนะครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนั้น
ส่งผลต่อเกมการแข่งขันพอสมควรในหลายคู่
เฉพาะในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ใช่เพียงแค่สัปดาห์นี้
สัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้วก็ในช่วงหลายเดือนก่อนก็เป็น
นี่เป็นเกมเคสล่าสุดเลยนะครับที่มีผลนะครับ
คู่ระหว่างสุพรรณบุรีกับสุโขทัยครับ
จังหวะสุดท้ายของเกมครับผู้ตัดสินก็เตรียมจะเป่าหยุดเกม
จบการแข่งขันเรียบร้อยแต่ปัญหาคือเนี่ยครับดูนะครับ
มุมนี้อาจจะดูไม่ชัดแต่ว่าผู้เล่นของสุโขทัยเนี่ยครับ
มุมนี้ชัดเจนใช้มือนะครับใช้มือปัดบอลครับ
แล้วผู้ตัดสินเนี่ยไม่เห็นครับ
คือถ้าเห็นเนี่ยจะเป็นจังหวะฟาวแล้วสุพรรณจะได้จุดโทษนะครับ
บอลมันก็เลยออกเสมอไปแฟนบอลก็ไม่พอใจครับ
ทีมงานนักเตะของสุพรรณก็ไม่พอใจเหมือนกัน
หลังจากที่สมาคมนั้นก็แน่นอนอยากใช้อยู่แล้ว
แล้วก็โฆษกของสมาคมก็บอกนะครับว่า
เดือนกันยายนนี้ซึ่งหากผู้ตัดสินไทยนั้นสามารถผ่านการทดสอบ
จะพร้อมสำหรับการใช้งานหรือไม่จึงจะอนุมัติให้ประเทศไทยนั้น
จะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้แต่แน่นอนครับสมาคมก็คงอยากจะใช้นะครับ
เพื่อลดปัญหาแล้วก็แรงเสียดทางเรื่องของการทำหน้าที่ผู้ตัดสินครับ
ขณะที่นางกัญจนาศิลปะอาชาครับบอร์ดบริหารของทีมสุพรรณบุรีครับ
เพื่อประท้วงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
เนื่องจากมองว่าการตัดสินใจจังหวะดังกล่าวมีความผิดพลาดชัดเจน
แล้วก็ส่งผลถึงการแข่งขัน
ซึ่งคณะกรรมการพิจารณามารยาทวินัยนะครับ
แล้วก็ข้อประท้วงจะมีการประชุมเพื่อหารือถึงเรื่องดังกล่าววันพุธที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ต่อไป
โดยคุณพิชิตนัสสุวรรณผู้ตัดสินนะครับที่มีปัญหาในเกมคู่นี้นะครับ
ก็คือผู้ตัดสินที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
เคยเดินทางมายื่นเรื่องที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในเกมที่การท่าเรือบุกไปแพ้สุโขทัยหนึ่งต่อสามในเล็กแรก
ซึ่งในเกมดังกล่าวสมาคมกีฬาฟุตบอลไม่ได้มีบทลงโทษต่อผู้ตัดสินคนนี้ครับ